คุณผู้ชมครับการที่จะไปลอยกระทงมันมีไอเดียเยอะแยะมากมายนะ
ช่วงนี้เราเห็นแล้วกระทงรูปร่างหน้าตาต่างที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เอ้ามีอะไรกันบ้างไปดูกันหน่อยนะฮะ
นี่เลยโอ้โหมา เป็นรูปหง นี่คืออะไรคะ

ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูแล้วสวยงามเหลือเกินนะครับ
นี่เขาบอกว่าได้รับความนิยมไม่แพ้กระทงใบตอง
ก็คือกระทงเปลือกข้าวโพดครับ

ข้างล่างตัวฐานมันนะทำมาจากเปลือกมะพร้าว

ที่มันแบบว่าเปิดแงะออกมาก่อนที่จะเจอกับมะพร้าวข้างใน
เออมาทำเป็นฐานข้างล่างก่อนมันลอยน้ำได้ไง

จากนั้นก็นำเปลือกใบข้าวโพดนะครับ

แล้วก็ไปตกแต่งเป็นปีกนกต่างให้สวยงาม

ไปย้อมสีก็มีเนอะแบบสีธรรมชาติก็มี

มันไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่เป็นพิษกับน้ำ

มาดูอีกหนึ่งไอเดียคุณผู้ชม
กระทงจากอาหารปลานี่ค่ะ
ซึ่งกระทงอาหารปลาเนี่ยมาแรงตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ปีนี้ก็ยังได้รับความนิยมต่อเนื่อง
อาหารปลาเม็ดกลมบวมแบบนี้ค่ะ

เอามาติดเอามาเรียงแบบนี้นึกว่าขนมเค้กเหมือนกันนะ

ก็คือกระทงน่ารักจริงนะคะ

เอามาติดต่อกันเป็นรูปทรงต่างที่ต้องการ
เพียงเท่านี้ก็ได้อาหารปลาเก๋
ที่เป็นทรงกระทงเอาไว้ลอยในค่ำคืนนี้แล้วค่ะ
โอ้โหหลากหลายวิธีนะ
หลากหลายกระทงรูปแบบต่างน่ารักมากเลย
ก็สวยงามไม่แพ้กระทงไหนก็คือ

กระทงผักผลไม้

เพราะว่าปลาบางชนิดเนี่ยกินผักไงคุณ

บางชนิดเป็นประเภทกินมัง
ถูกต้อง มันกินหมดเลยอะไรที่เราลงไป

ในน้ำด้วยนะคะคือเขาบอก
กระทงแบบผักผลไม้ต่างเนี่ย

เอาพืชผักใกล้ตัวแถวบ้าน
ที่หาได้นี่แหละค่ะมาทำกระทง

ก็ได้กระทงสวยสไตล์รักโลกแล้วนี่

มะละกอก็ได้ใช่ไหมคะ
อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือกระทงกะหล่ำปลี

ใช่หอมหัวใหญ่นี่กะหล่ำปลีคุณ
นำกะหล่ำปลีมาลอกเปลือกด้านนอก

ต่างที่เราชื่นชอบมาใส่เอาไว้นะคะ
แล้วก็กลัดปักกลีบดอกไม้ลงบนกระหล่ำปีเท่านี้เองคุณ
ปักทูปปักเทียนเสร็จเรียบร้อยลอยกระทงได้เลย

แต่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้

นั่นก็คือกระทงน้ำแข็งฮะ

นี่ผมว่ามันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์สุดแล้วนะ

คือพอลอยไปกับแม่น้ำปุ๊บมันละลายทันที

แล้วดอกไม้ทูบเทียนเนี่ยมันก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
เวลาลอยในมือก็จะสั่นหน่อย มันเย็นมันหนาว แต่ดีนะ
คือไม่ต้องมาเก็บทิ้งทีหลังอะค่ะ อืมวิธีการทำก็ไม่ยากหรอกครับ
ผมว่ามีตัวแป้นพิมพ์ ไอ้ตัว ที่เป็น ขันก็ได้แต่ขัน เวลาพอมันแข็งแล้วมันจะออกยาก มี ขันนะ คุณดิฉันว่า ค่ะ
เออต้องเคาะมันหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบว่าไอ้ตัวพิมพ์แบบพิมพ์มันจะออกมาง่ายหน่อย
แล้วมันจะเป็นสีสันที่สวยงามแบบนี้ครับ เวลาใส่น้ำลงไปแล้วอย่าลืมเอาดอกไม้ลงไปนะคะ
เพราะว่าถ้าลืมเนี่ยใส่ทีหลังไม่ได้แล้ว แบบนี้นะถ้าลอยกระทงน้ำแข็งนะ
ผมบอกเลยว่าทุกคนชอบไม่ชอบอยู่แค่คนเดียว ก็คือคนที่ไปคอยเก็บกระทงอะ คือ
ไอ้พวกดำน้ำเก็บกระทงอะ ทำไมไม่หาหากระทงไม่เจอ
เจออ้าวหายแล้ว เป็นคว้าน้ำเหลว
เอาจริงแล้วการลอยกระทงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่เหรียญลงไปนะคุณ
เราเคยถามหมอไก่ไปแล้วถูกไหมว่าวิธีการลอยกระทงที่ถูกต้องเนี่ยเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นแล้วพวกเหรียญต่างหรือวัสดุต่างที่มันย่อยสลายไปไม่ได้เนี่ย
ก็ไม่ต้องปล่อยลงในแม่น้ำลำคลองหรอกเพราะว่าเหรียญเนี่ยบางทีเนี่ย
สัตว์น้ำเขากินเข้าไปมันก็เป็นอันตรายถูกไหมแทนที่เราจะได้บุญนะใช่
เอาเป็นว่าอธิษฐานขอพรเอาละกันนะคะแล้วก็ขอคำมาพระแม่คงคาด้วย